โดยเฉพาะบริเวณสี่แยกหรือตรงที่มันเป็นแยกเนี่ยเรายิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวังขึ้นนะคะ
เพราะบางทีมันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นก็ได้จะพาคุณผู้ชมไปดูว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นค่ะ
วิ่งตามรถเก่งคันนี้มาอย่างรวดเร็ว
แล้วก็เกือบโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนนะเห็นไหม
หลังจากนั้นก็รีบวิ่งไปเปิดประตูรถฝั่งคนขับ
แล้วก็เข้าไปในรถเพื่อจะไปจอดรถไว้ริมทางแอบไว้

งงทั้งเจ้าของรถแล้วก็คนที่อยู่แถวนั้น
ว่ารถมันไปตรงนั้นได้ยังไง
แล้วคุณผู้ชมความระทึกยังไม่หมดนะ
ดูตามนะอันนี้อันนี้คุณผู้ชายเสื้อลายเนี่ย

แล้วก็ขึ้นไปเพื่อที่จะบังคับให้รถจอดข้างทาง
แต่เรื่องระทึกยังไม่จบเพราะว่า หลังจากนั้นค่ะยังไง

วิ่งกลางถนนตามออกมา
แต่คุณเห็นไหมว่าเนี่ยมีพลเมืองดีที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย

แล้วเขาก็อุ้มน้องอะ
อุ้มเอาไว้แล้วก็เอาไปส่งไว้ริมฟุตบาทได้ทันนะคะคุณ
คือเขาคาดว่าน่าจะเป็นคุณหลาน
ที่วิ่งตามคุณตาออกไปเพราะคุณตาวิ่งตามรถไปแล้วใช่ไหม ใช่
โชคดีมากนะที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไร
หรือว่าไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วคุณดูสิรถที่ขับมา
ตกใจกันหมดเลยเห็นไหม แล้วเด็กอะเด็กอนุบาลอยู่เลยเนี่ยชุดนักเรียนแบบนี้ แล้วมาทางตรงนะเร็วเร็วทั้งนั้น
ยังไงก็ฝากกันเอาไว้ด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณจอดรถใส่เบรกมือนะเช็คให้ดีว่าคุณเข้าเกียร์อะไรเอาไว้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้สาเหตุที่แน่ชัดสำหรับรถคันนี้ที่มันเคลื่อนตัวไปเนี่ย
คือยังไงก็ต้องรอตรวจสอบกันอย่างละเอียดอีกครั้ง
แต่ดิฉันคิดว่ามีความเป็นไปได้ที่น่าจะจอดรถทิ้งไว้แล้วลงจากรถทั้งคุณตาคุณหลาน
อาจจะไปซื้อของแล้วรถเนี่ยมันก็ไหลด้วยความที่ถนนมันก็เป็นทางลาดทางเอียงนะคะ
ก็ฝากย้ำฝากเตือนแล้วกันมีสติเยอะและที่เรามาย้ำเตือนกันเป็นประจำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่า
ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าว